คดีฆาตกรรมสามเณรปลื้มในครั้งนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับ
อาจจะมีเบื้องหลังสลับซับซ้อนไม่ใช่เพียงแค่โกรธที่ไปขโมยของ
เพราะจากการตรวจสอบเพราะว่านางสาวบิวหนึ่งในผู้ต้องหา
ถูกเรียกว่าเป็นมาเฟียหรือว่าผู้มีอิทธิพล
ที่เข้ามาเคลื่อนไหวภายในวัดวังตะวันตกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งก็กรอบโกยผลประโยชน์จากวัดไปแล้วไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นางสาวปิยฉัตรหรือบิวอรุณสกุล
เข้ามามีบทบาทในวัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
หลังพบว่าวัดวังตะวันตกมีเม็ดเงินมหาศาล
ไหลเข้ามาไม่เว้นแต่ละวัน
นอกจากเงินทำบุญที่ไหลเข้ามาไม่ต่ำกว่าครั้งละหนึ่งล้านบาท
วัดวังตะวันตกยังมีธุรกิจในการหารายได้อย่างน้อยสามด้าน
ทำให้มีเงินเข้าวัดกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน
โดยธุรกิจที่จอดรถจากเดิมที่เก็บค่าบริการวันละสิบบาท
จะสร้างรายได้ให้กับวัดเดือนละ สามหมื่นห้าพัน บาท
แต่ในยุคของนางสาวบิวคิดค่าบริการวันละ สามสิบ บาท
ทำให้มีรายได้จากส่วนนี้เดือนละ หนึ่งแสนบาท
ขณะที่บริเวณท้ายวัดได้ปลูกสร้างอาคารให้เช่า
สำหรับเปิดแผงเช่าพระและขายอาหาร
เบื้องต้นพบว่ามีชาวบ้านเข้ามาค้าขายไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ราย
โดยแผงเช่าพระทั้งที่อยู่ภายในอาคารและตั้งโต๊ะขนาดเล็ก
จะต้องเสียค่าแรกเข้าตั้งแต่ สี่พัน บาท ถึง สามหมื่นห้าพัน บาทต่อร้าน
และจะถูกเรียกเก็บค่าเช่าแผงอีกเดือนละ หกร้อย บาทถึง สามพัน บาทต่อร้าน
ส่วนโต๊ะดูดวงภายในวัดมีทั้งหมดสามแห่ง
คิดค่าบริการค่าเช่า ห้าร้อย บาทต่อเดือน
ดังนั้นตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาขุมทรัพย์ของวัดวังตะวันตก
ทำให้นางสาวบิวมีรายได้ไปแล้วประมาณ สิบ ล้านบาท
นอกจากนั้นยังมีการเรียกเก็บค่าเช่าที่ดินจากอาคารพาณิชย์จำนวน แปดสิบสาม ห้อง
โดยเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา นางสาวบิวพยายามเข้าไปเรียกเก็บค่ารุกล้ำที่ดิน
เมตรละ หนึ่งร้อย บาท พร้อมบังคับให้ทำสัญญาเช่าล่วงหน้า สามสิบ ปี
ซึ่งจะทำให้นางสาวบิวมีรายได้เพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า สาม ล้านบาท
แต่ปฏิบัติการนี้ยังทำไม่สำเร็จได้ยุติลง
เมื่อทั้งหมดกลายเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมสามเณรปลื้ม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน